ทัน สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น ไม่เคยพาเด็กผู้หญิงไปเลยห้อง
กงแล้วไม่เคยกล่าวอ้างเลยว่าจะชวน
ไปเอาไปทำไมก็ต่างประเทศไม่มีอะเต็มที่ก็พาไปทำบุญ ก็คือนาย
ก็เริ่มชักชวนเรื่อยๆแล้วก็มีการบังคับข่มขู่ค่ะ เรื่องของน้องก้อยไม่เปิดเผย เรื่องของน้องก้อยมีเยอะกว่านี้อีกค่ะ ตกลงหนูหยิบทรัพย์สินนายจ้างไป ไหม แน่ใจนะคะ ไม่ ค่ะ แน่ใจค่ะ
นาฬิกาโลเล็กแปดแสนกว่าบาท ไม่ได้เอาไปค่ะ
เข็มกลัดเจ็ดแสน เงินสดล้านหนึ่ง แน่นะ แม่ไปเซ็นรับเนี่ย แม่ของเขาไปหรือเปล่า ไม่ได้เอาไปค่ะ ไม่ได้เอาไปเลยค่ะ แน่ใจ

เขาบอกว่าทำเพื่อคุณหญิงนะเพื่อเกียรติยศและศักดิ์ศรีค่ะ
อะไรมันจะเกิดก็เกิดเราเอาความจริงมาดีกว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่ตามข่าวนี้นะคะจะเห็น keyword ในข่าวที่เรียกหญิงไก่หญิงไก่กันจนติดปากนะคะ
แล้วก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหญิงไก่เพราะว่าคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ยนะคะเป็นอดีตลูกจ้าง
จริงเรื่องเกิดตั้งแต่ปีห้าสามค่ะคุณผู้ชมคือเกิดก่อนกรณีก้อยแล้วก็พ่อแม่เกิดก่อนกรณีแม่ของมีนนะคะ
คือเกิดก่อนเลยนะคะปีห้าสามแล้วอดีตลูกจ้างคนที่ว่านี้ก็ติดคุกเหมือนแม่มีนเลยค่ะ
แล้วติดนานกว่าด้วยณตอนที่เกิดเหตุปีห้าสามนะคะจริงๆแล้วโทษเนี่ยสามปีกับข้อหาที่เธอถูกกล่าวหานะคะ
แต่ว่าเธอรับสารภาพในศาลเธอได้ครึ่งหนึ่งก็คือปีครึ่ง
แต่ว่านับตั้งแต่ที่เริ่มติดเนี่ยมาชนวันเฉลิมค่ะก็คือวันที่ห้าธันวาคมได้รับพระราชทานอภัยโทษ
ก็ติดอยู่ราวปีเสร็จนะคะแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องบอกว่าเธอเนี่ยติดคุกไปนะคะ
คำถามก็คือว่าตกลงแล้วเธอทำจริงหรือเปล่าฉันก็ต้องถามแบบนี้ในรายการเหมือนกันวันนี้
ท่านที่จะคุยกับเรานะคะท่านแรกท่านจะบอกด้วยซ้ำไปค่ะเพราะท่านอยู่ในประมาณกึ่งกลางเรื่อง
ก่อนที่อดีตลูกจ้างคนนี้จะเข้าไปติดคุกค่ะรับรู้รับทราบ
และเคยได้คุยกับหญิงไก่นะคะ ผู้อำนวยการ
ศูนย์ประชาบดีจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะผอศรีสุวรรณสรศักดิ์ส่วนอีกหนึ่งคนค่ะที่เราจะเห็นในชื่อของหนูนาหนูนานะคะ
ก็คือคุณจันทนาคตคงไข่นะคะเป็นอดีตลูกจ้างของหญิงไก่
แต่ว่าหนูนาเนี่ยจะเรียกหญิงไก่ว่าคุณนายนะคะ
เรามีเวลาไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะให้ทนายสงการ
ซึ่งมาจากสนพื้นที่เนี่ยมามาพูดถึงความคืบหน้าล่าสุด
ของครอบครัวน้องก้อยแล้วก็เรื่องของคุณแม่มีนด้วยนะคะ

เท่าที่เราคุยกันก่อนเข้ารายการย่อค่ะคุณผู้ชม

หนูนาเป็นลูกจ้างของหญิงไก่
หรือที่หนูนาเรียกว่าคุณนายเนี่ยประมาณสามปี
ได้ค่ะประมาณเกือบเกือบสามปีค่ะ

เพราะว่าตอนนั้นหนูจะขึ้นมสี่พอดีค่ะ

ไหมคะเพราะในพื้นที่ที่ผอรับเรื่องอยู่ใช่ไหมคะ

คือว่าแบบตอนแรกนะคะรู้จักกับดารินเนอะ
ดารินเป็นลูกพี่ค่ะลูกพี่ของลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยค่ะ
คือว่าดารินบอกว่าเนี่ยโทรมาหาหนูก่อนใช่ไหมคะ
โทรมาบอกว่าเนี่ยหนูนะมีคนจะอุปการะเลี้ยงดูนะ
แบบจะส่งให้เรียนถึงปริญญาเลย

แล้วก็พาแบบวันรุ่งขึ้นมาใช่ไหมคะ

เขาก็มาที่บ้านเขาก็มาแบบถามว่า

เอาแม่ไปไหนอะตอนนั้นแม่หนูไปไปสวนใช่ไหมคะ
แบบเขาก็ให้ไปตามไปตามมาคุยได้
เนี่ยจะพาหนูนาไปเรียนที่กรุงเทพนะ
แม่หนูก็บอกว่าอู้ไม่ได้แล้วคุณหญิงมันไกลนะ

แบบคุณหญิงเขาพูดน้อมแบบให้เชื่อ

ให้แบบให้เราแบบ เพราะเขาบอกว่าจะส่งเรียนใช่ไหม ใช่
คือที่จะไปเพราะเขาบอกจะส่งเรียนใช่ไหม ใช่ใช่

เพราะว่าทางบ้านก็ไม่มีตังค์ด้วยค่ะแบบนี้
ฐาน ฐานะก็ไม่ ค่อยดีค่ะ สุดท้ายสุดท้าย ไปหรือเปล่า

ไปเขาแบบพาหนูไปไปที่โรงเรียนไปแบบไปเซ็นลาออกจากโรงเรียนใช่ไหมคะ
เพื่อจะไปโรงเรียนประชานิเวศที่ในกรุงเทพอะค่ะ
ก็ตัดสินใจตอนนั้นเลยไม่ใช่ว่าต้อง
เขาไปทีเดียวตอนนั้นเลยค่ะเหมือนทำแบบกระทันหันแบบรัดจะเอาหนูไป
นึกว่าเขาไปหลายครั้งคือไปก็คือคุยกันครั้งนั้นจบค่ะ
ทำให้หนูนามาอยู่กับหญิงไก่ที่กรุงเทพ
ใช่ใช่ ได้เรียนค่ะได้เรียนประมาณ เกือบเกือบเทอมค่ะ ได้เรียนไหม
แต่ไม่ถึงเทอมค่ะประมาณไม่กี่เดือนเนี่ยค่ะ
แล้วเราทวงเขาไหมล่ะคะตอนที่เขาไม่ให้เรียนแล้ว

อ้าวทำไมอะ เพราะว่าเหมือนมีความกดดันหลาย ๆ อย่างนะคะ
คือว่าแบบทั้งค่าเล่าเรียนค่าการเงินด้วยค่ะ
เพราะว่าไปหนูไม่มีเงินติดตัวไปเลยค่ะ
แล้วก็แบบข้อหาแบบเราเจอแบบอยากเรียนใช่ไหมคะ
แบบอยากเรียนพิเศษอะไรมั่งแบบไม่มีตังค์
พอเวลาเราไปขอเขาเขาเหมือนแบบปฏิเสธอะไรทุกอย่าง
แบบเออแกแบบเหมือนแบบคัดค้านในการเรียนของเราค่ะ
แบบว่าใช้ตังค์เก่งใช้ตังค์ฟุ่มเฟือง

หนูนาตอนที่หนูนาไปอยู่ไปอยู่บ้านหญิงไก่เนี่ยนะคะ
ไปอยู่ในฐานะลูกจ้างหรือเปล่า?

ไปทำงานให้เขาหรือเปล่า ไปเรียนค่ะตอนแรกเขาบอกไปเรียนเฉย
แต่เสาร์อาทิตย์หนูก็แบบเหมือนแบบซักผ้าอะไรให้เขาบ้างแบบนี้ค่ะ
ก็เหมือนไปเรียนด้วยแบบทำงานให้เขาด้วย
นี่พอเรียนได้เทอมเดียวใช่ไหม เรียนได้เทอมเดียวพอเริ่มแบบมีความ ใช่ใช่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

ช่วงนั้นตอนที่ระหว่างประกันตัวใช่ไหมคะคือว่า

ยังค่ะนอกจากไปต่างแบบประเทศเพื่อนบ้านเฉยค่ะ

ลาวพม่าอะไรพวกนี้ค่ะไปใกล้แค่นั้นเอง

อันนี้ท่านอ่านผ่านตั้งแต่แรกเลยนะ
ทีนี้พอค่อยมาร้อยเรียงน่าจะหมายถึงหนูนาป่ะ ใช่ใช่
ใช่เลยใช่ หนูนาอยู่กับเขาสามปี

แล้วเรียนย่อให้นะคะเดี๋ยวเวลาไม่พอ
อยู่กับเขาสามปีเนี่ยแล้วพอประมาณสักเราอายุประมาณสิบแปดเนี่ยเรา เรามีแฟน ค่ะ
ใช้แบบโทรคุยกันตามภาษาวัยรุ่นนะคะ
เราก็ไม่คิดว่าเขาจะโมโหกดขนาดนั้น
เพราะว่าเห็นเขาก็เคยเล่าให้ฟังนะว่า
จะหาแต่ผู้ชายดีให้จะหาคนที่รวยมีตังค์ให้แบบนี้ค่ะ
ช่วงที่เราแบบเหมือนเขาคล้อยให้เราอยู่ตามแบบ
แล้วสุดท้ายเรายังไงคะคือเราขออนุญาตออกไป
โทษนะคะออกไปออกเรือนไปแต่งงานหรือยังไง

ไม่ได้บอกอ๋อเรื่องของเรื่องคือว่าแบบแฟนหนูเนอะเราคบหากันมานาน
แล้วก็แฟนหนูเขาก็รู้จักทางบ้านหนูไปหาแต่พ่อแม่หนูบ่อย

พอคุณนายเขารู้เข้ารู้จักปากคนแถวบ้าน
รู้เข้าว่าพี่แมนไปบ้านหนู จะขึ้นไปบ้านหนูค่ะ อ่า
จะตามพี่แมนไปเพื่อจะไปแบบหาเรื่องเขาค่ะ
ว่าทำไมทำทำเหมือนหยามศักดิ์ศรีเขาแบบนี้ค่ะ
เขาหาว่าพี่แฟนหนูหยามศักดิ์ศรีเขาแบบนี้
แล้วสุดท้ายยังไงเราตัดสินใจลาออกเหรอถึงเกิดเรื่องราวขึ้น
ใช่ใช่หนูไม่ได้ลาเขานะคะหนูหนีไปเลย
แบบหนูบอกกับเพื่อนเพื่อนชื่อออนใช่ไหม

แบบเก็บเสื้อผ้าแล้วก็ไปหาคนชื่อตูนใช่ไหมคะ
เปิดกระเป๋าให้คนชื่อตูนดูเนี่ยตูนหนูไม่ได้เอาอะไรไปนะ
ตูนคือคนที่ทำงานบ้านคุณนายด้วยใช่ไหม

เป็นพี่คนรับขับรถค่ะเป็นคนขับรถรับส่ง

ตอนเราจะออกเราบอกเราบอกคุณนายหรือเปล่า?

ไม่บอกค่ะถ้าบอกไปแล้วเขาก็ไม่ยอมให้ออกอยู่ดีค่ะ
เพราะว่าหนูเจอกับคนคนก่อนเขาแบบออกเขาก็หนีกัน
ถ้าถ้าเราบอกเขาตรงเขาไม่ยอมให้ออกค่ะ

ตัดสินใจ ไปไม่บอกค่ะแต่แค่บอกให้เพื่อน เหมือนกับไปไม่บอกอะ

แต่ตอนนั้นอยู่กับเขามาตั้งสองปีกว่านะ

ระหว่างเหมือนแบบเขาก็ให้ใช้บ้างค่ะ

เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเสียแบบกับหนูไปมากแล้วแบบนี้ค่ะ
หนูต้องชดใช้บุญคุณเขาก็เหมือนกับว่าหักเงินเดือนไปค่ะ

แต่ละเดือนหนูก็ทำบัญชีหนูใช่ไหมคะ
ว่าหนูเบิกไปเท่าไหร่ หักไปเท่าไหร่ อ่าอ่า
ค่ะทีนี้เหมือนกับไม่ได้ได้เงินเดือนเป็น
เป็นอันเพราะว่ากินอยู่กับเขาพูดง่ายใช่ไหมคะ

เดี๋ยวฉันให้มาเล่าเรื่องราวของสองครอบครัว

คือจังหวะที่ลาออกปุ๊บเนี่ย
มันเข้ารักษณะเดียวกันหรือเปล่าก็คือถูกกล่าวหา
ว่าเอาของไปใช่ไหมใช่ใช่ค่ะ
คือเอางี้พี่เล่านะถ้าไม่ใช่ค้านนะคะอันนี้ไล่เรียงมานะคะ
คือพอออกปุ๊บไม่ได้บอกเขาเพราะเห็นคนอื่นที่ออกแล้วมันไม่ได้ออก ค่ะ

ก่อนจะหนีให้พี่คนขับพี่คนที่ทำงานอยู่บ้านคุณนาย
ดูกระเป๋าหนูไม่ได้เอาอะไรไปนะหนีไปเลย
ให้เขาพาไปขึ้นรถด้วยค่ะ เพราะเขาเขาเขาจ่ายค่ารถโดย

ค่ะค่ะไปแค่บ้านแฟนค่ะเพราะว่าแฟนหนูอยู่แม่ห้องศร
วันที่เกิดเหตุตอนที่ออกจากบ้านเขาคือ ยี่สิบหก กรกฎาคม
รู้เมื่อไหร่ว่าถูกแจ้งความว่าไปรักของเขา
รู้วันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดวันรุ่งขึ้นก็วันรุ่งขึ้น
สนประชาชื่นเหมือนกัน สนประชาชื่นเหมือนกัน แล้วเขาบอกไหมว่าเขาแจ้งความเรื่องอะไร ใช่
เขาแจ้งความเรื่องแบบลักทรัพย์แบบ ขโมย เครื่องเพชร แหวนเพชร แบบ เขาบอกว่า เราเอา อืม อืม รวม
รวมเท่าไหร่เขาบอกว่า รวมมูลค่าห้าแสนบาทค่ะ

ทีนี้ดิฉันขอข้ามมาที่คุณสงการค่ะ
คืออันนี้ลักษณะนี้จะเข้า คล้ายกับของมีนนะ
ลักทรัพย์นายจ้าง เพียงแต่ว่าน้องเขาโชคดีแค่ห้าแสนบาทแค่นั้น ค่ะ
แต่แม่ของมีนเนี่ยโดนไปสามล้านกว่าสามล้านสองฮะ
แล้วก็ส่วนของตัวของก้อยพ่อแม่เนี่ยสิบล้านสองหมื่นห้าพันกว่าบาทครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูเคสน้องก้อยเนี่ยมากที่สุด
แต่ทีนี้จังหวะจังหวะเรื่องของการทำคดีของของหนูนาเนี่ยจะต่างไปนิดนึง

หนูออกไปวันที่ยี่สิบหกกรกฎาห้าสาม
กรกฎาห้าสามวันถัดมารู้แล้วว่าโดนแจ้งความ ครับ
แล้วโดนหมายเรียกให้มาต้นเดือนสิงหาคือถัดมาไม่กี่วัน

ครับก็คือเหตุเกิดที่สนประชาชื่นอย่างเดียวเลยครับ อืม
ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยหนูนาก็เหตุเกิดที่สนประชาชื่น อืม
พ่อน้องก้อยแม่น้องก้อยตัวน้องก้อยก็เหตุเกิดที่สนประชาชื่นอ่า
นะครับแล้วก็ตัวของแม่น้องมีนก็เหตุเกิดที่สนประชาชื่น
ทีนี้พอเขามาที่สนประชาชื่นปีห้าสามปุ๊บ
มาเนี่ยปฏิเสธหรือยอมรับ
ตอนแรกปฏิเสธทุกอย่างเลยค่ะตอนแรกปฏิเสธทุกอย่าง

เนี่ยเดี๋ยวฉันช่วยแกเองแกยอมรับไปซะ
เดี๋ยวฉันจะประกันตัวแกไม่ให้ติดคุก

นี่เข้ารักษณะคล้ายคุณแม่ของมีนหรือเปล่าคะ
ให้ยอมรับอย่างเดียว ให้ยอมรับอย่างเดียว ให้ยอมรับ

ไม่งั้น จะจะขู่ขู่ ได้ ดูไหมเขียนด้วย ลายมือไหม

ให้เซ็นอย่างเดียวเลยค่ะไม่ยอมให้อ่านสำนวน

ก็ตำรวจค่ะตำรวจบอกเซ็นตรงนี้เซ็นตรงนี้

ชื่อพันธุ์ตำรวจโทกิติค่ะนำหน้านะคะ
พันตำรวจ เออ น่าจะย้ายไปแล้วครับ
ว่าเข้ารักษณะเดียวกับที่วันนั้นเราสัมภาษณ์มี

ระหว่างเซ็นนั้นหนูร้องไห้ไปด้วยนะเซ็นด้วย

ก็เพราะว่าเขาจะยัดข้อหาให้พ่อแม่หนูค่ะ

ครับ แบบถ้าแกไม่เซ็นนะ

เดี๋ยวฉันยัดข้อหาให้พ่อกับแม่แกนะ

กลัวพ่อแม่เดือดร้อนแบบนี้

นั้นแบบไปฟังฟังศาล
แล้วก็เข้าคุกระหว่าง อะไรประกันตัว

ตอนนั้นแบบไปฝากขังค่ะฝากขังก่อนประมาณสิบเอ็ดวัน

มาประกันตัวหนู เรารับสารภาพแล้วเราเข้าคุกถูกไหม

ประมาณสิบเอ็ดวัน คุณนายนี่แหละเป็นคนมาประกันเอง

พอคุณนายมาประกันเองอันนี้ให้ผอเล่าได้ค่ะ
พอเดี๋ยวให้ท่านพูดเยอะหน่อยนะคะ
เล่าสั้นคือจังหวะนี้ผอรู้เรื่องไหม

เพราะมันค่อยเข้าสู่กระบวนการที่ผอเริ่มรับรู้รับทราบแล้วใช่ไหมคะ
ยังไงต่อ คือหลังจากที่ประกันตัวออกมาแล้วนะครับ
ก็คือจากการคำบอกเล่าของหนูนาเนี่ย
จากการสัมภาษณ์หนู นานะครับ สอบถามหนูนา ค่ะ
คุณหญิงเนี่ย พยายามกล่อมบอกว่าให้ไปต่างประเทศ นะครับ
แล้วพาหนูนาไปทำพาสปอร์ตแต่ปรากฏว่ามันไม่ผ่าน
เนื่องจากว่าตอนนั้นหนูนาอายุแค่ สิบแปด ปี นะครับต้อง ได้รับคำยินยอมจากพ่อแม่ ค่ะ พ่อแม่ต้องเซ็นค่ะ
พอไม่ผ่านปุ๊บคุณหญิงบอกก็บอกหนูนาบอกว่า
เพราะฉะนั้นฉันจะพาเธอกลับบ้านเพื่อจะอัพเอาไปให้พ่อแม่เซ็น
ร้องมาบอกว่าไม่อยากจะเซ็นแต่ถ้าไม่เซ็นก็กลัวลูกติดคุก นะครับ
ก็เลยนัดกันบอกว่าเพราะฉะนั้นให้ไปที่ศูนย์ประชาบดี
นะครับ ให้ไป ไกล่เกลี่ยกันครับใช่ครับ ซึ่งเนี่ยเข้าสู่ กระบวนการ ผอ.อยู่ในการไกล่เกลี่ยด้วย
อยู่ในการไกลเกลี่ย คือตอนที่ประกันตัวออกมา
ก็คือกลับไปอยู่กับเขาใช่ไหมแล้วก็บอกว่าจะให้ไปทำงานต่างประเทศ
ทีนี้มันต้องเซ็นพอต้องเซ็นก็เลยยกกันขึ้นกลับไปที่แม่ห้องศร ครับ
ซึ่งพอเอาง่ายนะคะสรุปปิดท้ายเนี่ยตอนนั้นไก่เกลี่ยจบไหม
ไกลเกลี่ยจบครับทุกคนเซ็นชื่อหมด

ข้อที่หนึ่งก็คือคุณหญิงจะไม่นำหนูนาออกนอกประเทศ
ข้อที่สองก็คือจะไปถอนแจ้งความให้หนูนา
ข้อที่สามจะนำเงินประกันที่ขอไปจากแม่หนูนาเอาไปคืนด้วยไปคืนให้
ข้อที่สี่จะไม่ดำเนินคดีกับพ่อแม่และแฟนของหนูนา
ข้อที่ห้าขอให้หนูนากลับไปอยู่กับเขาเหมือนเดิม ค่ะ
นึกว่าจะจบแค่นี้ไม่ใช่
คำถามก็คือว่าคุณผู้ชมอาจจะถามว่าแล้วตกลงติดคุกแค่สิบเอ็ดวันเท่านั้นหรือ
ไม่ใช่ค่ะอีกปีนึงเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
และเดี๋ยวจะมาบอกด้วยนะคะว่าสองครอบครัวก้อยพ่อแม่
และแม่ของมีนตกลงคืบหน้าล่าสุดว่าอย่างไรสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะจริงๆรายละเอียดมีเยอะมากนะคะที่บอกคร่าวๆว่าไม่น่าจะพอ
แต่เอาเบื้องต้นผอไปถึงมือของศูนย์ประชาบดีตกลงกันชัดเจนเสร็จแล้วเนี่ย
มันก็น่าจะจบใช่ไหมคะทำไมกลายเป็นว่าหนูนากลับมาอยู่กับคุณหญิง

ครับตอนตอนแรกเนี่ยก็คือทางศูนย์ประชาบดีเนี่ยจะไม่ให้หนูนามากลับมาอยู่นะครับ
แต่เนื่องจากว่าหนูนาเนี่ยตอนนั้นน่ะโกรธแม่มากไม่อยากจะอยู่กับแม่ นะครับ
ก็จะอยากจะอยู่กับคุณหญิงก็เลยถามหนูนาว่า
ทำไมหนูถึงไม่อยากอยู่แม่กับแม่ก็เพราะแม่ขายหนูให้คุณหญิง
อ้าวทำไมหนูนาคิดว่าแม่ขายอะ
คือนึกว่าทำไมแม่ทำกับหนูอย่างนี้เนอะแบบเราน้อยใจค่ะพอรู้เรื่องนี้ปุ๊บ

เขาบอกแม่แกขายแกให้ฉันแล้วนะเขาพูดทำนอง
ก็จังหวะแทนที่น่าจะจบว่าคือเราได้กลับบ้าน
กลายเป็นว่าเรากลับมากรุงเทพกับคุณนายอีก
เพราะคุณนายบอกว่าแม่ขายหนูนา อะพอกลับเอาไม่เป็นไรตอนนั้น เข้าใจผิด ใช่ใช่ ก็เลยเข้าใจแม่ผิด ค่ะ

แบบหนูแบบวันนั้นไปต่างจังหวัดนะคะ
แล้วก็พอไปวันพรพิพากษาวันที่สามสิบพฤศจิใช่ไหมคะ

ไม่ใช่คน ขับรถ ค่ะ ขึ้นศาลไปกับคนขับรถสองคนเองค่ะ คือ ไปขึ้นศาลใช่ ไหม

ปล่อยให้หนูไปกับคนขับรถสองคน หนูนาไปขึ้นศาล
คดีนี้แหละ แล้วไงต่อคะ คดีนี้ค่ะ
กับคนขับรถสองคนแล้วก็ไปฟังคำพิพากษาแล้วก็รับสารภาพใช่ไหมคะ
พิพากษาก็แบบจำคุกสามปีเหลือแบบไม่ทำกระทำผิดอะไรเหลือปีครึ่ง
อ่า รับสารภาพ รับสารภาพเหลือปี
ทีที่รับสภาพเสร็จพอพิพากษาเสร็จปุ๊บก็เข้าคุกวันนั้นแหละ ใช่

แล้วที่สัญญากันไว้ล่ะ ที่คุณนายสัญญาหนูนาไว้ล่ะ
พอเข้าเรือนจำใช่ไหมคะให้ให้พี่คนนึงมาเยี่ยมคือลินใช่ไหมคะ
ว่าจะมาประกันตัวหนูก็คือไอ้เรื่องจดหมายที่เขามาอ้างต่อต่อสื่อแบบนี้ค่ะ
ว่าหนูเขียนแบบว่าเขาดีอย่างนี้ก็คือความหมายไม่ใช่คนละประเด็นค่ะนะ
ที่หนูขอโทษก็คือว่าขอโทษคือหนูไปแบบไปว่าเขาค่ะต่อหน้าลูกจ้างอีกคนนึงว่า
เนี่ยเขาเป็นคนไม่ดีนะเขาแบบเขาทำไมเขาทำกับเราอย่างนี้ใช่คนละเรื่อง
แล้วก็ที่ขอขอบคุณก็คือว่าแบบเขาจะมาช่วยเหลือหนูเขาจะมาประกันตัวหนู
วันที่พี่ลินเขามาบอกงั้นเดี๋ยวหนูจะเขียนจดหมายไปขอบคุณคุณนายเขานะพี่ลิน อ๋อ
ที่ลินมาบอกเราคุณนายจะมาประกันตัวก็เลยขอบคุณเขาไปล่วงหน้า ค่ะใช่แล้วแล้วก็ไอ้จดหมายฉบับนั้นก็คือแบบทั้งขอโทษเรื่องที่ว่าเขาแล้วก็จดหมายที่แบบขอบคุณเขา ไม่ไม่ ไม่มาเลยค่ะ ว่าเขาไม่ได้มาประกัน เขามาเยี่ยมบ้างไหม เราติดคุกอย่างที่พี่บอกไปตอนแรกใช่ไหมคะคือ
จริงแล้วโทษเราเนี่ยปีครึ่งนะคะแต่ว่ามาบรรจบกันพอดีนะคะก็คือวันที่ห้าธันวา
ได้รับพระราชทานภัยโทษนะคะก็ปีกว่า

ก็คือคดีนี้ถ้าเกิดฟังจากน้องเขาเล่านะครับ
ก็คือมีการไป ชักจูงจูงใจหรือหลอกเขาให้สำคัญผิด
ในเรื่องของการเขียนรับสารภาพก็ดี
แล้วก็หลงเชื่อที่ขณะไปเยี่ยมถูกไหม ค่ะ
ว่าฝากลูกจ้างคนหนึ่งไปที่เรือนจำ

ปรากฏว่าคดีของน้องเขาเนี่ย

ปรากฏว่าเขาไม่ได้ยื่นอุทธรณ์

แบบไม่รู้เรื่องกฎหมายอะไรเลย เข้าใจ

คืออันนี้คือกรณีโทษนะคะคือพูดกันอย่างเร็ว
คืออันนี้น่าจะเป็นกรณีข่าวที่เกี่ยวกับหญิงไก่ที่รุนแรงสุด

คือจนจบไปแล้วตั้งแต่ปีห้าสามห้าสี่นู่นนะ
แต่ทีนี้คำถามคือว่าที่เขามาเนี่ย
คือจะมารวมกับอีกสองคดีที่ทนายสงการทำอยู่เหรอคะ?
ครับก็คือตัวเขาเนี่ยนะครับ
เราสอบถามว่าเอาทรัพย์สินของนายจ้างไปจริงหรือไม่
ไอ้ห้าแสนเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้เอาไป
ก็คือถูกหลอกให้เขียนรับสารภาพ
ฉะนั้นแนวทางของเขาในวันนี้นะครับ
ก็ไปให้การเป็นพยานสองร้องทุกข์กล่าวโทษ
ซึ่งกำลังจะสอบปากคำต่อทางกองปราบปราม

ถูกครับ เพราะว่าในคดีอาญาที่ศาลมีคำพิพากษาไปแล้วเนี่ยอ๋อ
ถ้ากรณีเป็นการแจ้งความเท็จนะครับ

ตัวน้องเขามีสิทธิ์ยื่นคำร้องขอพิจารณาคดีใหม่ได้ครับ
เพราะที่ผ่านมาน้องเขามีประวัติมัวหมองอยู่

ซึ่งวันนี้ที่มากันเนี่ยคือมีครอบครัวนะคะ
คือแฟนที่บอกวันนั้นก็คือเราก็คบกันจนถึงวันนี้สร้างครอบครัว

ทีนี้มาเดี๋ยวเพราะผอมีคดีซึ่งอยู่ในข่าวอีก สามสี่ คนที่พูดถึง

แต่วันนี้ก่อนเอาครอบครัวก้อยพ่อแม่มาเนี่ยตกลง
สามแม่ลูกเนี้ยสามพ่อแม่ลูกเนี่ยตอนนี้เป็นยังไงคะ
ก็คือสบายใจได้เลยครับต้องเรียนทางรายการต้องขอบคุณ
แล้วก็ทางสำนักงานกองทุนยุติธรรมโดยท่านปลัดกระทรวง
แล้วก็ท่านรองประหลักกระทรวงคือนำหลักประกัน
ของสำนักงานกองทุนยุติธรรมประกันตัวเรียบร้อยแล้วครับ
คนละหนึ่งแสนบาท ตกลงสามคนนี้ยังติดหมายอยู่ไหมคะ
ไม่ต้องไม่มีแล้วครับเดินยิ้มได้เลยครับ
พร้อมที่ต่อสู้ทุกประการ แล้วก็ดำเนินคดีกับหญิงไก่เรียบร้อยแล้ว อ่า
อีกสองคดี เตรียมรับหมายได้เลยครับ อ่า
ค่ะสามพ่อแม่ลูกหลุดแล้วนะ หลุดแล้วแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
อีกสองคนลูกเขามาร้องให้แม่แม่อยู่ในคุก

ก็อยู่ในเรือนจำก็เดี๋ยววันจันทร์นี้ก็ยื่นประกันตัว
สำนักงานกองทุนก็เข้ามาดูแลอีกแล้วครับ

เอางี้นะคะที่ฉันถามง่าย คือแม่น้องมีนน่าจะได้ออกจากคุกมาวันจันทร์หรอคะครับ
ก็ถ้ายื่นวันจันทร์ก็ได้ออกวันจันทร์แน่นอนครับ
เพราะสำนักงานกองทุนเข้ามาดูแล

นอกจากนี้แล้วท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ท่านรัฐมนตรีท่านอดุลแสงสิงแก้ว

ท่านติดตามทุกระยะมอบให้เลขานุการประสานมาตลอดเวลาว่ามีบุคคลหรือเหยื่ออะไรใดที่ถูกกระทำในลักษณะนี้

เพราะฉะนั้นคือดูแล้วเป็นไปในทิศทางที่ดี

แล้วก็สามกรณีที่ว่านี้เนี่ยรวมหนูนาด้วยล่าสุดเนี่ย
เป็นพยานแล้วก็ดำเนินคดีกับหญิงไก่เหรอคะ

ถูกต้องแล้วก็ตัวแฟนของ น้อง

นาเนี่ยก็เคยถูกแจ้งความเช่นเดียวกัน

คือว่าแบบกระทำชำลาวเด็ก
แบบข้อหาแบบข่มขืน
ข่มขืนกระทำชำเรา ซึ่งหมายถึงว่า

แล้วผมดูแล้วเรื่องของแฟนเขามันมีพิรุษ เอาเดี๋ยว